กำลังเครียดอยู่หรือว่าโศกเศร้ากับเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
พริสตอป หยุดค่ะดิฉันจะพาไปวัดแห่งนี้เพราะบอกเลยว่าไปถึงแล้วหยุดเลยนะ
คุณจะหายโศกหายเศร้า
เอาสาธุกันก่อนนะคะ
ที่นี่ที่บอกว่าไปแล้วจะหายโศกเพราะอะไรที่นี่คือวัดหายโศกค่ะ

ดูแบบสง่างามมากนะคะ
อยู่เนี่ยประดิษฐานอยู่หน้าวัดหายโศก
บนหนองไผ่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
มีหนึ่งเดียวในอุดรธานี
เขามีความเชื่อกันว่าใครได้กราบไหว้บูชาพญาครุฑ
ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์แล้ว
จะนำมาซึ่งอำนาจที่มากล้น
เป่าสิ่งไม่ดีที่อยู่ในตัวออกไปให้แบบหมดจดเลย
และเรื่องของภัยอันตรายใดก็จะไม่กล้ำกลายเข้าใกล้
แล้วก็จะนำความสงบสุขร่มเย็นมาสู่ตัวตัวเราเองและครอบครัว
ต้องไปกราบไหว้ด้วยใจที่บริสุทธิ์
ใช่แถมพ่วงมาด้วยโชคลาบเงินทองไม่ขาดสาย
ยิ่งไปกว่านั้นสัตว์ร้ายใดจะไม่เข้ามาทำร้ายได้

เฮ้ยโอ้เหรอเขาก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของศัตรูคู่อาฆาตกันนะ
ครุฑยุทธนาคไง ศัตรูคู่อาฆาตกัน ใช่ไหม
ต้องไปด้วยใจที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นแล้ว
คุณ ไปไม่ได้ ผมชนะยังไง
เอ้า ทำไมล่ะน้องใบตอง
จิตใจคุณมันไม่เคยบริสุทธิ์ เป็นจิตใจ
จิตใจผมมันยังไง มัน อย่าให้พูด อย่าให้พูดอย่าให้พูดอยู่แล้ว อย่าให้พูดเถอะ
มาดูวิธีการบูชาองค์พญาครุฑเผื่อคุณจะสะอาดขึ้น
ว่ามา จุดทูปห้าดอก

เพื่อขออนุญาตนำองค์พญาครุฑมาประทับ
จัดเครื่องบวงสวงด้วยการจุดธูปเก้าดอกเทียนหนึ่งคู่พวงมาลัยหนึ่งพวงผลไม้หนึ่งหรือสามอย่างถั่วหรืองาหนึ่งถ้วยและน้ำเปล่า
หนึ่งแก้วงดถวายของคาวบุหรี่แล้วก็เหล้านะคะ อันนี้นะอย่างที่บอกไปนะคะ แบบนี้นะ
ก็จะเป็นพวกแบบผลไม้หรือว่าธัญพืชต่าง
ที่เอาเรื่องราวดีมาฝากภาพสวยด้วยค่ะ
จ้าเดี๋ยวนี้พระยาคุดก็มา แรงเหมือน กัน นะ เห็นไหม มาแรง เนาะ อืม